อยากทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ คุณผู้ชม

แต่เราเข้าคนละฮุกไงแจ๊กกะลีน ก็ได้

คือว่าพี่ลูกนัทปนัดดาเรืองวุฒิเนี่ยคุณผู้ชมปกติเขาเป็นนักร้องใช่ไหม
หลายคนตกตกใจแขวนไมค์แล้วหรือเปล่าค่ะ
คือต้องบอกว่านะคะแกมาแบบสวยปังแกเล่นละคร

แต่คุณผู้ชมช่วงนี้ฝนพัดลมพัดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ

ปอยหวานของอีฉันจะเดี๋ยวดู
ตายแล้ว

ค่ะ ขอพระพี่รุนเมตตานิดนึงนะคะ
เอามุกตลกไปก่อน สัมภาษณ์
ว่าพี่ปนัดดาไม่เท่าไหร่พี่แจ๊กกะลีนจะไหลทั้งพวงแล้วนะ
จริงคุณผู้ชมจัดเผ่าจัดผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ

พักหลังพี่ลูกนัทเนี่ยเขาไม่ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนเลยนะคะ
จนมีคนเมาส์บอกว่าปนัดดาเรืองวุฒิเตรียมปิดตำนานดาวกระดาษแขวนใหม่แล้ว
โต้เสียงหลงเลยค่ะบอกว่าไม่จริงค่ะ
ทุกวันนี้ยังร้องเพลงประกอบละครอยู่นะคะ
แต่ว่างานผับงานเบาไม่ไหวจริงแม่ยมแม่อายุเยอะแล้วค่ะ

เจ้าภาพโทรมาจ้างเลยค่ะไปบาร์โฮส

ผับบาร์ก็ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะเกรงใจจังเลย
แต่ว่าไปบาร์โฮสกันแล้วกันค่ะ

แล้วเราก็แบบว่าเออไปเปิดหูเปิดตาด้วย
เพราะว่าสมัยอีฉันมันก็ยังไม่มีไง
ไม่มีในที่นี้คือแบบไม่มีที่รู้จัก
อืม

เรียนเชิญแจ๊กกะรีนว่างค่ะไปได้ทุกงาน

หลังก็นำขบวนน้องไปด้วยเดี๋ยวต่อแถวไปด้วย